ก่อนจะเริ่มต้นทำงานหลังจากหยุดยาวในช่วงปีใหม่นะครับคุณผู้ชม
ในช่วงท้ายของวันหยุดช่วงปีใหม่นี้ถือว่าเป็นนาทีทองครับ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากก็เที่ยวกันส่งท้ายเทศกาลนะครับ
โดยเฉพาะที่จังหวัดตากมีชาวพม่าจำนวนมากข้ามฝั่งเข้ามาเที่ยวที่อำเภอแม่สอด
แล้วก็คาดการณ์ว่าภายแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับจะมีเงินสะพัดนับ สิบ ล้านบาทครับ
ชาวพม่าจำนวนมากต่างเข้าคิวรออนุญาตนำรถยนต์ รถเก๋งรถตู้
ออกนอกพื้นที่แม่สอดบริเวณหน่วยประสานงานชายแดนไทยพม่าที่ สาม
แม่สอดจังหวัดตาก เพื่อไปสักการะเจ้าพ่อพะโว
และศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทำให้บริเวณลานจอดรถคราคร่ำไปด้วยรถจากฝั่งพม่าครับ
หลังจากนั้นก็พากันไปช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้า ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของไฮโซชาวพม่านะครับ
คาดว่าวันเดียวจะมีเงินสะพัดจากนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นับ สิบ ล้านบาทครับ ส่วนท
โพลนเป็นวันที่สองต้อนรับปีใหม่
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว

สักการะขอพรอนุสวรีครูบาศรีวิชัย

นักท่องเที่ยวก็ขึ้นไปชมความงามของทิวทัศน์

ส่งท้ายวันหยุดกันแบบคึกคักครับ

นักท่องเที่ยวให้ความสนใจขึ้นไปเที่ยวชมความงดงามของประสาทหินพนมรุ้ง
และปราศาสตร์เมืองต่ำอารยธรรมของโบราณ
ที่สำคัญในพื้นที่ช่วงวันหยุดสุดท้ายก่อนจะเดินทางกลับ
นายวสันเทพสุริยานนท์หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง
ระบุว่าตลอดวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่
ก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวชมมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
เพิ่มจากปีก่อนร้อยละสิบห้าครับ
เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
แหล่งท่องเที่ยวหอยหิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี
ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน
โดยเฉพาะไดโนเสาร์เคลื่อนไหวและส่งเสียงร้องได้
สร้างความประทับใจให้กับเด็กๆเป็นอย่างมากครับ

ที่จังหวัดปัตตานีนักท่องเที่ยวและประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
เพื่อฉลองเทศกาลปีใหม่กับครอบครัว
ทยอยเดินทางกลับไปทำงานตามปกติในวันพรุ่งนี้
แวะสักการะองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวที่ศาลเจ้า
เล่งจูเกียง และวัดช้างให้นะครับ
ตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตต้อนรับปีใหม่ครับ